ผมก็ชาร์จเหมือนกัน นี่เขาชาร์จบลูทูธครับ อุ้ย
เอาไว้แล้วออกไปกรีดยาง

ดูข่าวแล้วย้อนดูตัวกับผู้ชม

ผมก็จะไม่ชัดทิ้งไว้แบบนี้

ออกจากบ้านอะอ๋อเออเนี่ยฮะเจ้าหน้าที่เทศบาลตะบนเดิด
นะครับแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใกล้เคียง
ต้องเอารถน้ำดับเพลิงมาสี่คันด้วยกัน

บ้านเลขที่หกสิบเก้าตะบนเดิดอำเภอเมืองยะโสธร
โอ้โหไหม้รุนแรงแล้วอากาศมันร้อนจัด

จุดเกิดเหตุอยู่กลางชุมชนซะด้วย

มีบ้านเรือนปลูกติดติดกันแบบนั้นแหละครับคุณผู้ชมฮะ

ครึ่งปูนครึ่งไม้เก่าและสภาพเก่านะ
เป็นเชื้อไฟอย่างดีสิไม้แห้งเนี่ยนะครับ
เปลวไฟลุกลามรวดเร็วรุนแรง
ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถคุมไฟเอาไว้ได้ครับ

เคราะห์ดีเคราะห์ดีอะไรระเบิดไฟไหม้ขนาดนี้
คือไม่มีใครอยู่ในบ้าน ไม่มีใครอยู่ในบ้านไม่มีคนเจ็บ
นายชานนทิมาชัยอายุยี่สิบแปดปีเจ้าของบ้าน
ล้มทั้งยืนคุณผู้ชมนี่ฮะ
ล้มทั้งยืนผมไม่ได้ว่าเอาเป็นภาษา สำนวนมาเปรียบเทียบ

เนี่ยครับกลับมาเห็นไฟกำลังไหม้บ้าน

แล้วออกไปกรีดยางพักเดียวเพื่อนบ้านมานะครับ
โทรศัพท์บอกเฮ้ยเองกลับมาดูก่อนบ้าน
ไฟไหม้หมดแล้วนะไฟไหม้หมดแล้วนะ
ในบ้านพี่มีอะไรบ้างมีทุกอย่างเลยลองฟังเสียงเขา

คุณผู้ชมในบ้านนอกจากบ้านแล้วก็รถจักรยานยนต์
เครื่องใช้ไฟฟ้าข้าวของเสียหายหมดอะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกได้ยินเสียงดัง
แล้วเหมือนไฟไหม้เสียงยังไงที่มันแบบ
อะไรอย่างนี้ที่ชั้นสองของบ้าน

เรื่องต้นมูลค่าความเสียหายเขาบอกไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาท
และอยู่ระหว่างตรวจสอบสาเหตุที่แน่ชัด
เราสัญญากันนะพวกเราสามคน

เราจะไม่ชาร์จอะไรทิ้งไว้ แล้วออกจากบ้านไป อืม ค่ะ

อันนี้พวกยกเว้นตู้เย็นอะไรแบบนี้นะ
แต่ทีวีก็ถอดเถอะถอดปลั๊กถอดอะไรซะประหยัดไฟด้วย

ลำโพงบลูทูธนะดอม
โอ้โหนี่กลัวเลยอะเพราะว่าบางทีเราไปจับดูนะ

ใช่ต้องระวังด้วยนะคะ